ในการแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นานาชาติระดับมัธยมศึกษาที่อินโดนีเซียนะคะ เราเคยนำเสนอข่าวไป เมื่อช่วงวันจันทร์นะคะครับใช่ฮะ
มีนักเรียนหลายคนค่ะเดินทางไปร่วมแข่งขันที่สำคัญได้เหรียญมาทุกคนเลยนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนักเรียนนะคะ จากโรงเรียนสุขานารีจังหวัดนครราชสีมาที่เป็นตัวแทนคนไทยนะคะ
และนักเรียนคนนี้ได้เหรียญทองด้วยค่ะ
เด็กอัจฉริยะคนนี้นะคะคือเด็กชายชัชชะพิมุกลือขจรหรือว่าน้องปลาวานนะคะ
อายุ สิบสอง ปีค่ะ เป็นนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนสุขานารี จังหวัดนครราชสีมานะคะ
เป็นตัวแทนจากประเทศไทยเดินทางไปแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศระดับประถมศึกษาจัดขึ้นที่อินโดนีเซียค่ะ
แปดถึงสิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องปลาวาฬไม่ทำให้คนไทยผิดหวังนะคะ
คว้าเหรียญทองวิทยาศาสตร์โอลิมปิกกลับมาได้สำเร็จ และทันทีที่กลับมาถึงไทยค่ะ
นายกมลภูมิริขออภัยนะคะนายกมลภูมิรินค่ะ

พร้อมคณะครูอาจารย์บุคลากรได้พาน้องปลาวาน
เข้าถวายสการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
โดยน้องปลาวานเปิดเผยว่าเบื้องหลังแห่งความสำเร็จ
คือกำลังใจที่ดีจากครอบครัวครูอาจารย์และเพื่อนๆค่ะ
กำลังใจดีฮะ แล้วก็ไม่กังวลด้วยฮะ เตรียมพร้อมนานไหมครับแข่งครั้งนี้ ไม่นานเท่าไหร่ฮะ ถ้าเกิดว่าเตรียมนานไปเดี๋ยวมันจะลืม
ก็ตอนก่อนไปแข่งเขาก็จะให้ไปพักที่โรงแรมฮะแล้วก็สอบที่นั่น ก่อนวันสอบผมก็นั่งอ่านหนังสือบ้างฮะ
เตรียมตัวนานไปเดี๋ยวจะลืม นึกถึงพวกเราในช่วงของการสอบนะตอนช่วงที่เรียนหนังสือ
ถามว่าเตรียมตัวหรือเปล่า เตรียมตัวก่อนสอบหนึ่งคืน

ใช่ค่ะ การแข่งขันครั้งนี้มีตัวแทนนักเรียนระดับประถมศึกษาจาก ยี่สิบสอง ประเทศเข้าร่วมนะคะรวม
ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน แบ่งเป็นคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน วิทยาศาสตร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
เหรียญทองจากน้องปลาวานเป็นเหรียญทองแรกนะคะ
แล้วก็เป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์ของโรงเรียนสุขานารีด้วย
สร้างความภาคภูมิใจให้กับครูให้กับอาจารย์ให้กับผู้ปกครอง
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ
ครับยินดีกับน้องทุกคนเลยนะสามสิบกว่าคนนะ
ได้เหรียญกันมากลับประเทศทุกคนนะฮะ
ได้ความภาคภูมิใจกลับประเทศทุกคนเลย
ก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะน้องหนูที่ดูอยู่นะคะ
อยากจะไปโอลิมปิกระดับนานาชาติแบบนี้ตั้งใจเรียนกัน